ช่วงนี้เดี๋ยวไปดูเรื่องราวที่มันสนุกสนานเฮฮากันหน่อย
บางที่บางทางบางจุดบางชุมชน
บางทีเนี่ยนะไปอยู่ตรงนั้นมันอาจจะทำให้เราต้องปรับเปลี่ยน
เรียกได้ว่าเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม

แต่ลักษณะของการปรับให้มันเข้ากับสิ่งแวดล้อม
อยู่ตรงไหนก็เป็นแบบนั้นนะครับ
เกิดมาบอกเลยเจ้าหมาตัวนี้ต้องโตมาเป็นหมา

เสียงมันอย่างกับเอกเอียกเอ

หมาที่ไหนขันได้ครับ ไม่มีครับ
แต่หมาที่เห็นอยู่นี่มันขันจริง
ลักษณะมันเรียนรู้จากสิ่งแวดล้อมข้าง

อาจจะเป็นหมามีอารมณ์ขันอารมณ์ดีบ้าเหรอ

แต่ว่าเป็นหมาที่คงจะอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่อยู่ใกล้กับไก่ไง

ใช่กลายเป็นลูกครึ่งครึ่งหมาครึ่งไก่

ถ้าบ้านคุณผู้ชมหรือว่าระแวกใกล้ เคียง ค่ะ
มีสุนัขหรือว่ามีสัตว์อะไร
บางอย่างที่มีพฤติกรรมผิดเพี้ยนไป

จริงแล้วเราเคยเห็นนะคลิปสุนัขที่ขันเป็นเสียงไก่

ฉันว่ามันอาจจะมีการเรียนแบบพฤติกรรมอะไรบางอย่างของไก่
ใช่จนตอนแรกเนี่ยตัวเองเป็นหมา
หอนไปขันไปขันมาคิดว่าตัวเองเป็นไก่แล้ว
แต่ก็แปลกดีจริงแล้วมันยังเด็กอยู่เลย